ไม่จบค่ะเรื่องของพนันนะคะ ไปดูเรื่องของบ่อนพนันกันบ้าง มีบ่อนเปิดด้วยเหรอ ไม่รู้หรอกแต่ว่าทนายเดชาออกมาโพสต์เปิดหน้าแฉ บ่อนบางปูที่จังหวัดสมุทรปราการ เฉพาะสมุทรปราการมีบ่อนอย่างน้อยสามแห่งด้วยกัน โอยมาอืม อืม เจอไหมล่ะอยากถามคำเดีย้ ว แบบนี้จะยังไงต่อล่ะในเมื่อทนายเดชาออกมาพูดแบบนี้ค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องนี้
สต์เอาไว้แบบนี้นะคะว่าบ่อนสามแห่งมีที่ไหน ซอยวัดด่านสามสิบหก ข้างห้างดังย่านสำโรง และที่ซอยนะคะเทศบาลบางปู หกสิบเก้า ซอยเทศบาลบางปู หกสิบเก้าเนี่ยจริงๆเขาบอกว่ามีทีมข่าวเนี่ยลงไปตรวจสอบนะคะแม้มันมีจังหวะนักพนันเองคนคุมบ่อนเนี่ยวิ่งกันด้วยนะเออไม่รู้ยังไง แล้วยังบอกต่อด้วยนะคะ ตามโพสต์ของทนายเดชาบอกว่อืมามีนักข่าวท้องถิ่นเนี่ยโยงใยถึงเรื่องนี้ มีชายร่างท้วมเข้ามาเกี่ยวข้องอักษรย่อลอลิงรับเงินเคลียร์นักข่าวในจังหวัด
ไม่ให้นำเสนอข้อมูลด้วยค่ะ และอ้างสนิทกับเพจดังด้วย ชาวบ้านเนี่ยหมดที่พึ่งบอกไม่รู้จะร้องที่ไหน ทนายหมดที่พึ่งบอกไม่ ที่

คุณขวัญอันนี้ทนายทิ้งบอมเลยนะ
ทิ้งบอมไปที่นักข่าวที่ถูกกล่าวอ้างลอลิงเนี่ย
แล้วหลายสีอันนี้ไม่รู้เขากล่าวอ้างถึงใครเหมือนกัน
ก็นั่นน่ะดิต้องบอกสะดุ้งสะเทือนกันเลยทีเดียวอะนะคะ
ในเมื่อเปิดมาแบบนี้แน่นอนแหละทีมข่าวไทยรัฐของเราไปดูกันหน่อย
ที่ทนายเดชาบอกว่ามีชาวบ้านให้ข้อมูลมันเป็นบ่อนอะเปล่า

อันนี้ซอยเทศบาลบางปูหกเก้านะคะหรือว่าตำบลบางปูใหม่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
จุดที่ถูกระบุว่าเป็นบ่อนเนี่ยเป็นอาคารชั้นเดียวอยู่ท้ายซอย
พอมาเปรียบเทียบกับภาพที่ชาวบ้านเนี่ยมีการส่งไปร้องเรียนให้กับทนายเดชาดู
คุณผู้ชมลองดูกันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าลักษณะอาคารแบบเหมือนกันเดะมีประตูเข้าทางเดียวล็อกกุญแจแน่นหนา
รอบอาคารเนี่ยปิดหมดเลยนะตรงหน้าต่างปิดมีผ้าใบคลุมไว้มิดชิด
ไม่มีคนดูแลอาคารนะคะกุญแจล็อกไว้อย่างนี้
ด้านหน้ามีลานจอดรถกว้างขวางเลยทีเดียว มีรถจอดอยู่เยอะนะคะแบบนี้
แต่ก็เป็นรถของชาวบ้านที่อยู่ในอาคารใกล้เคียงนั่นแหละเขาเอามาจอดไว้ตรงนี้
ทางด้านของภูมิกับสพบางปูท่านว่ายังไง
พันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณนะคะท่านบอกว่า
อ้าวอาคารเนี้ยมันเคยเป็นบ่อนจริงนะแต่แต่ชุดสืบสวนเคยมีการจับกุมไปแล้วตั้งแต่เก้ามกราคมอืม
มันมีการบันทึกการจับกลุ่มเอาไว้อย่างชัดเจนอะแล้วเรื่องที่บอกว่ามีการลอบเปิดบ่อนการ
แล้วถึงขั้นมีนักข่าวไปเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้กำกับสภ.บางปูท่านบอกแบบนี้
เอาอย่างนี้ ตอนนี้นะผมกำลังดำเนินการอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมในเรื่องนี้
ส่วนตำรวจสภบางแก้วว่ายังไงบ้างล่ะ

สภบางแก้วบอกว่าไปบุกจับบ่อน
ในพื้นที่ตำบลบางแก้วที่อำเภอบางพลีค่ะ
นะคะของการพนันอยู่กันครบเลยทีเดียว
ไปถึงก็บอกว่านักพนันไหวตัวทันบ่อนปิดเงียบ
แต่แม่เนี่ยอยู่หมดอยู่ครบอุปกรณ์ งัดเข้าไปไฟปิดมืดค่ะ
แต่แอร์เนี่ยเย็นเชียบเลยเอ๊ะมันทำไมเย็นได้
บอกแล้วมายากล เออแถมมีถังน้ำแข็งวางอยู่ด้วยนะ
กาต้มน้ำร้อนก็ยังเสียบไฟอยู่ค่ะ
เขาบอกเหมือนเพิ่งออกไปได้ไม่นานแน่นอน
บ่อนนี้เป็นห้องเช่าสามห้องติดกันค่ะ
หน้าต่างปิดทึบประตูกระจกติดฟิล์มดำ
มีการลักลอบเล่นพนันหลายอย่าง
ชิปแลกเงินก็ครบเขาบอกว่าชิปแลกเงินเนี่ย
นับดูแล้วมูลค่าเป็นล้านนะคะ
มีบัญชีรายรับรายจ่ายของบ่อนด้วยค่ะ

ตอนนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนมาก็เลยไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดไปตรวจแล้วนะ

เออและเดี๋ยวจะเรียกผู้เช่าห้องนี้มารับทราบนะคะ
ติดตามตัวคนที่มาเล่นพนันมาดำเนินคดีทุกรายด้วย

ห้องลับเอาไว้หลบหนีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออไม่งั้นจะแบบหายวับไปกับตาได้เร็ว ตรงผนังนี่มันมีประตูลับหรือเปล่า
ไม่ก็มีสายข่าวสายสืบส่งมา นะ เนาะไม่รู้ทำไมรู้ตัวตลอดเลย
ถ้าภาษาบ้านดิฉันภาษาใต้นายมา นายมา หนีก่อน เออนายมา หนีก่อน ก่อน